เลยค่ะ มีโปรเจกต์ไว้ไว้ นี่ค่ะ อันนี้ ว่าท่านได้ พี่ให้ให้พ่อเอกเป็นผู้เว้า สิเซอร์ไพรส์บ่คะ อีสาน จะไต่นะคะ จิมา พ่อกันอยู่ว้าย สาร

แม่ ขอโทษนะคะ